ถ้าไม่ใช่บรรยากาศการเมืองนะคะไม่เคยรายงานข่าวที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต
ผมก็ ไม่เคยประสบข่าวที่รุนแรงขนาดนี้ ถ้ามีการชิงตัวประกันก็ ไม่ไม่ถึงขนาดนี้ รองเหมือนกัน ค่ะ
ก็ไม่มีการฆ่าคนไม่มีการทำอะไรที่รุนแรงมากกว่านี้
แต่การที่ไปเจรจาหรือการมีการต่อรองอะไรกันต่างมันก็ใช้วิธีหลักเดียวกัน
แต่ที่ประสบมาไม่เคยรุนแรงนี่ถือว่ารุนแรงที่สุด
บทเรียนตัวนี้นะผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องถอดบทเรียนออกมา
ต้องทำให้ได้แล้วผมเชื่อว่ามันจะต้องอนาคตนะครับ
ไม่ใช่ว่าทำให้คนตกตัวใจมันอาจจะมีอีก นะครับ
ดังนั้นทุกวันนี้เราทำแผนเผชิญเผชิญเหตุเนี่ยเราเต็มที่เราจะทำไง
เพลิงไหม้เห็นไหมที่เป็นทุกตึกทดสอบเพลิงไหม้แต่เรายังไม่เคย ทำแผนไม่เชิญเหตุ
เกี่ยวกับชิงตัวประกันแบบก่อการร้ายเนี่ยเรายังไม่เคยทำ
แต่เนี่ยบทเรียนตัวนี้จะต้องเอามาทำแล้วมาสอนประชาชน
มาฝึกให้ประชาชนรู้ว่าเวลาเกิดเหตุจะทำยังไง
ผมว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะแต่ต่อไปอาจจะเป็นสิ่งที่ดีใน
เป็นบทเรียนที่เราจะทำให้สังคมหรือประชาชนได้ ได้ได้อยู่อย่างเป็นสุข คือเราคงไม่คือเรา
ถ้าเอาเท่าที่ฉันก็ได้อาจจะไม่ใช่คนทั้งหมดนะคะ
เราไม่นึกด้วยซ้ำว่าเราต้องเตรียมสอนลูกหลานที่เผชิญเหตุ
การกราดยิง การถล่มยิงการก่อการแบบนี้
หรือแม้กระทั่งในไทยรัฐทีวีเองก็จะพูดถึง
เชื่อว่าสำนักข่าวอื่นก็ให้ความรู้นะคะ
ว่าถ้าเกิดการกราดยิง

มันวิธีตัดสินใจแบบไหนมันมีวิธีเผชิญเหตุแบบไหน
อาจารย์คือเรียนเข้าใจถูกไหม

ไม่เคยครับในประเทศเรายังไม่เคยมี
นี่คือเหตุที่ร้ายแรงรุนแรงที่สุด
อย่างคดีก่อนหน้านี้เนี่ยคดีชิงทองใช่ไหมครับ
ตอนนั้นอาวุธมันเบากว่านี้คือเป็นอาวุธปืนสั้น
แต่คนร้ายท่านนี้เนี่ยคนร้ายคนนี้เนี่ย
อาวุธหนักมากนะครับมีมีอาวุธสงครามในมือ

คืออาวุธเนี่ยเปรียบเทียบกับอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าภาวะนั้นเนี่ยเราก็สะเทือนใจกันทั้งประเทศแล้ว
อันนี้แล้วมันลากเวลายาวมากค่ะ
คือป้นทองตัวนี้มัน ดูเหมือนรุนแรงนะ

เป้าหมายของคดีไม่เหมือนกันนะ
น้องต้องมาวิเคราะห์ว่าคดีป้นทองเนี่ย
เขาเป้าหมายคือจะเอาทอง
นะเอาทอง แต่คนนี้เป้าหมายในการแก้แค้น
เห็นไหมความรุนแรงมันมันมากกว่านี้
คือเขาแก้แค้นคนที่ตายก่อนสามคนก่อน
แล้วพอทำแล้วมันสติแตกไง
เขาจะทำไงป้นปืนมาป้นรถมายิงคนตายมา
เขาทำอะไรสติแตกตอนนั้นเขาเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย
จิตใจเขาในฐานะเป็นทหารด้วยมีอาวุธครบมือด้วย
ความแค้นด้วยเขามันสติมันจึงแตกไงมันจึงได้บานปลายเข้าไปอีก
โดยทำอะไรโดยที่ไม่คิดว่าผลที่จะเกิดมาเป็นยังไง
พิษกับ ชิงทองชิงทองตอนนั้นเนี่ยเขาฆ่าเพราะว่า
เขาจะต้องเอาเป้าหมายตัวนี้แล้วหนี แต่นี่ไม่ใช่
ตอนชิงทองเนี่ยเป้าหมายชัดเจน

แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายทำให้เกิดการสูญเสีย
ครับเรียนถามท่านเอาเอาตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะ
เอาสักช่วงค่ำที่เริ่มมีตัวเลขออกมา
เช่นมีคนตายสิบกว่าคนกั้นรัศมีสองกิโลเมตรอย่างนี้นะคะ
คือพอข่าวออกมาแบบนี้คำถามถึงรองวิชัยคือว่า
ตอนนั้นท่านประเมินว่าสถานการณ์มันจะบานปลายข้ามคืนสูญเสียมากขนาดนี้ไหมคะ
คือคือจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยผมฟังข่าวนะ
ผมคิดว่ามันคงจะไม่บานปลายแล้ว
ผมคิดว่าตำรวจเนี่ยเขาคงมีแผนที่จะปฏิบัติการอะไรมาก
ค่ะ บ้างแต่มันเป็นเวลากลางคืนเนี่ย
เวลากลางคืนเนี่ยการปฏิบัติงานในเชิงปฏิบัติ ยุทธวิธีเนี่ยมันจะทำยาก
เพราะอะไรเพราะหนึ่งคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจำนวนมาก
ถ้าทำพลาดไปเนี่ยผมถามว่าเราจับคนร้ายไม่ได้
หรือเราอาจจะยิงคนร้ายไม่ได้เอาพูดกันตรงๆเรายังไม่เป็นไรนะ
ถามว่าคนร้ายไม่วิสามันมันขึ้นศาลมันก็ถูกประหารชีวิตอยู่แล้ว
เพราะมันกลางคืนสถานการณ์เนี่ยควบคุมไม่ได้
ประชาชนยังไม่รู้อยู่ที่นั้นเท่าไหร่เลย ค่ะ
ประชาชนอยู่ในความครอบครองของคนร้ายยังไง
เขายังประเมินสถานการณ์ไม่ถูก
จนกระทั่งเนี่ยเขาค่อยเคลียร์เห็นไหม
เคลียร์ทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งบีบให้เหลือแค่ชั้นเดียว
แต่นี่เอาละในชั้นเดียวเนี่ยผมเข้าใจว่าตัวประกันยังอยู่

ดังนั้นการจะทำอะไรเนี่ย
วิธีเขาก็ต้องทำให้คนร้ายเหนื่อยล้าเหมือนกันก็ต้อง

มีผลมีผลอยู่ในแผนอยู่แล้ว

คุณจะจัดการยังไงเขามีอาวุธปืน
ก็เป็นทหารผู้มีความชำนาญ

มันต้องมีแผนเหมือนที่ป้นทอง

คุณคิดที่เขาปิดหน้าทั้งหมด

จริงในการปฏิบัติการของตำรวจนะคะ
เดี๋ยวคงต้องถามจากรองวิชัยมากหน่อยนะคะ
เพราะว่าท่านก็คงจะรู้ว่า
ความรู้สึกแล้วก็วิธีการปฏิบัติการการตัดสินใจ
ทำไมพบตรต้องไปอยู่ที่นั่น
ทำไมต้องมีการค่อยเคลียร์คน

เพราะว่าข้อมูลออกมาน้อยมากนะคะเราได้แต่สังเกตการณ์หรือว่ารับการ
รับการรายงานข่าวได้จำนวนหนึ่งเท่านั้นในคืนนั้น
ทีนี้อาจารย์จอมเดชค่ะคือ อันนี้อาชญาวิทยาจะจะว่ายากหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจ
ลำดับการเขียนไม่ว่าจะเป็นข้อความการแชร์ข่าวหรือแม้กระทั่งระหว่างก่อเหตุแล้วเขา
เขาแสดงให้เห็นนะว่าเขารู้สึกยังไงเขาพูดยังไงเขาคิดยังไง
คำถามคือณตอนนั้นอาจารย์ตอนที่เกิดเหตุตั้งแต่หัวค่ำ
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เป้าหมายเขาชัดเจนไหมคะคำว่าเป้าหมายชัดเจนไหมคือว่า
แค่ต้องการแก้แค้นสะใจหรือจริงต้องการต่อลองเพื่ออะไรบางอย่าง
คือเบื้องต้นเนี่ยเขาเขาตั้งใจที่จะแก้แค้นอย่างที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาสติแตกก็ใช่แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมพยายามอยากจะศึกษาก็คือ
ทางอาชญาวิทยาเนี่ยมีมีนักทฤษฎีโบราณเลยนะครับตั้งแต่จริงๆก็ไม่โบราณหรอกตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ โรนัลด์ เอเคอร์เนี่ยพูดถึงทฤษฎีการเลียนแบบของอาชญากร นะครับทฤษฎีนี้ ถูกพัฒนาขึ้นมา ค่ะ
เหมือนการลอกเลียนแบบโดยจากสื่อนะครับ ซึ่ง ในล่าสุดเนี่ยประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมี
จากสถานการณ์อาชญากรรมหรือสถานการณ์การกราดยิงอะไรพวกนี้นะครับ
ว่าในช่วงเวลาประมาณ สองสัปดาห์หลังจากเกิดเหตุใหญ่ครั้งหนึ่งเนี่ย
มันจะมีคนที่ถูกกระตุ้นแล้วก็นำไปเลียนแบบพฤติกรรมนะครับ
ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าการนำเสนอข่าวอาชญากรรมในบางครั้งเนี่ย
มันก็ให้ผลในทางลบนะครับ อย่างในกรณีชิงทองเนี่ยเราเราเชื่อนั้นว่า
ประชาชนต้องรับฟังเยอะมากแล้วมันก็จะมีบางคน
บางบางกลุ่มที่เลือกหยิบเอาบางประเด็นนะครับ
ว่าเขารู้สึกว่าการกระทำแบบนี้เขาก็อยากทำ
เขาก็ทำได้แล้วมันประกอบกับการที่เขา
ถูกบีบคันถูกกดดันถูกกระทำอยู่แล้ว
เขาคิดจะก่อเหตุอยู่แล้วนะครับมันก็เลยระเบิด
ไปกันใหญ่นะผมยกตัวอย่างเคสในประเทศไทย
เช่นเราอาจจะเคยเห็นคดีปลาหินนะครับ
ปลาหินที่ที่มีรถวิ่งมาแล้วก็
เราโยนหินใส่เด็กวัยรุ่นนะฮะ พอมีปลาหินที่
มันจะเริ่มมีปลาหินที่สองปลาหินที่๓
เรื่องปลาหินนี่เห็นชัดมากข่าวปลาหินเห็นชัดมาก คือมันเป็น
มันเป็นอะไรที่บางทีเราไม่เข้าใจแต่ว่ามันมีทฤษฎีอธิบาย

มันไม่ได้แปลว่าเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
หรือหรือพฤติกรรมพฤติกรรมหนึ่งจะส่งผลกระทบ
แต่คนทั้งหมดนะครับไม่ได้แปลว่าคนอย่างปกติ
คนปกติจะจะไปเรียนแบบได้หมดนะครับ
แต่มันไปดึงมันไปโดนใจคนบางกลุ่ม
ที่เขาถูกกดดันอยู่แล้วเขาอยู่ในภาวะที่มีบุคลิกภาพที่มีปัญหาอยู่แล้วอย่างนี้

เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นทางอาชวิทยาที่ผมมองว่า
บางครั้งเนี่ยการเราอาจจะต้องทบทวนความ ความน่าสนใจของข่าวอาชญากรรมนะครับ
ประชาชนเองก็อาจจะต้องเสพข่าวให้น้อยลง
แล้วก็เราอาจจะต้องพิจารณาใหม่ถึงการนำเสนอรูปแบบข่าวอาชญากรรม
หรือระยะเวลาการนำเสนอข่าวอาชญากรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ณตอนที่เริ่มเกิดเหตุในช่วงเย็นต่อค่ำนั้นเนี่ยนะคะ
อาจารย์จอมเดชคิดถึงเรื่องของการเรียนแบบเลยหรือเปล่าคะ ผมคิด
ผมคิดตอนเราผมเห็นการนำเสนอข่าวเยอะแล้วล่ะเยอะเยอะมากๆตอนนั้นมีมีช่องหนึ่งโทรมาถามมาหาผม
เราก็เคยเจอปัญหาเขาก็เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน
แต่วันนี้บ้านเราไม่เคยเจอการกราดยิงหรือการสังหารหมู่มาก่อน
สื่อเองก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง
คนที่อยู่หน้างานก็ยังรอรับคำสั่งคือ
แม้แต่ตัว พบเหตุการณ์ของตำรวจยังตื่นเต้นเลยนะครับ

ทุกคนไม่รู้จะทำยังไงเราจะให้ข่าวดี
เพราะฉะนั้นมันก็มีความผิดพลาดหลายอย่างเพราะ
เพราะเราไม่เคยทราบมาก่อนว่าควรจะต้องทำยังไง

เหมือนกับว่าถ้ามันเคยมีการเรียนรู้หรือมันมีองค์ความรู้มาแล้ว
มันจะเหมือนตอนซึนามิถ้าเราจะนึกเร็วนะคะ

ถ้าเกิดอีกก็จะหนึ่งสองสามแล้วใช่ไหมคะ

สมัยนั้นท่านจะจำได้คดีทุกคดีเนี่ยจะเรียนแบบกัน มากที่สุด
แล้วโดยเฉพาะคดีอาชญากรรม อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยปล้นแท็กซี่จะ
เราร่วมทุกคืนเลยมีป้นแท็กซี่อะ
จับไม่ได้มันจะมีป้นทุกคืนทั้งทั้งที่ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันด้วยนะ
เห็นไหม ทุกอย่างคดีอาชญากรรมเนี่ยมันเกิดส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากสื่อ
สื่อนำไปบรรยายไปอะไรที่มันแบบ แบบเหมือนข่มขืนอะ
บรรยายถึงขนาดเหมือนตอนจะร่วมเพศบรรยายอย่างนี้เลย
ท่าทางลักษณะทำอะไรแบบขึงพืชยังไงแบบบรรยายหมดเลย
สอง อีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการให้เรียนแบบเนี่ยคือสื่อภาพยนตร์
หลายคดีเนี่ยเรียนแบบจากภาพยนตร์ทั้งนั้นหลายคดี ไปสังเกตได้
ไม่ว่าจะคดีข่มขืนไม่คดีเข้าไปป้นทรัพย์ ไม่คดีไป แม้แต่ทำร้ายวิธีกีด
วิธีจะยิงอะไรต่างๆเนี่ยเรียนแบบจากภาพยนตร์เนี่ย มากพอสมควร
ถ้าเราเทียบเหตุการณ์ในคืนนั้นนะคะรองวิชัย
หลังจากที่เริ่มมีคนสูญเสียแล้วแล้วมันเริ่มรายงานรายละเอียดของตัวผู้ก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ว่ามีทั้งอาวุธหนักใช่ไหมคะมีเรื่องบีบคันคือเรื่องเรื่องบีบคันมูลเหตุของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะวิเคราะห์ได้หน้างานเลยไหมว่ามันจะบีบไปถึงว่าเขาพร้อมสู้ตาย
ยังไงก็ให้จับไม่ได้หรือว่ามันจะวิเคราะห์ได้ตั้งแต่หน้างานตอนนั้นเลยไหมว่าเขา
ขออนุญาตขออนุญาตผู้สูญเสียนะคะคือเขาตั้งใจจะสังหารคนให้มากที่สุด หรือหรือยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับที่ผมพูดว่าเวลามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยต้องมีผบเหตุการณ์
เพราะพบเหตุการณ์เนี่ยเขาจะต้องเป็นคนคิดวางแผนนะและประเมินสถานการณ์
นี่คือพบเหตุการณ์อย่างแรกผมยกอย่างก่อนที่จะตอบมุมนั้น
พบเหตุการณ์เมื่อไปถึงเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้าง คุณต้องไปประเมินสถานการณ์ว่าขณะนี้สถานการณ์เป็นยังไง
คนร้ายขนาดนี้คุณจะต้องใช้หน่วยไหนจะต้องใช้ปืนยังไงจะต้องใช้กำลังเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ
นี่พบเหตุการณ์ต้องไปทำตัวนี้สองคุณต้องคิดยังไงที่จะจับตัวคนร้ายให้ได้
ต้องไปวางแผนสามเราจะขนคนยังไงคนเป็นพันเนี่ย
พบเหตุการณ์ต้องคิดแล้วจะขนคนยังไงจะเอาหน่วยไหนขนอะไรต่าง
สาม ถ้าเกิดมีการจับตัวประกันเนี่ย คุณจะต้องตั้งตั้งชุดเจรจาต่อรอง
แล้วคุณจะต้องเอาใครเป็นคนเจรจาต่อรองต้องคิดด้วยไม่ใช่เอาหมูหมากาไก่เด็ก
เมื่อวานสองวัน ประสบการณ์ไม่มีไปเจรจาต่อรองคนร้ายก็ไม่เชื่อ
ไม่มีหลักการพูดไม่มีการหลักที่จะโน้มน้าวเขาก็ไม่ได้
เราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงถ้ามีคนบาดเจ็บเนี่ย
เราจะขนคนบาดเจ็บยังไงผมว่าเหตุการณ์ต้องคิด เราต้องประสานโรงพยาบาลยังไง
รองรับตัวนี้มีกี่โรงพยาบาลอะไรต่างๆ อันที่สุดท้ายที่เราจะต้องคิดก็คือ
เราจะต้องบอกประชาชนยังไงที่แถวนั้นเนี่ยให้เข้าบ้านอย่าออกมา
เพราะมันจะทำให้ตำรวจเขาปฏิบัติงานยากขึ้นอย่างนี้คือ
เพราะว่าเหตุการณ์ต้องทำหมดเลยดังนั้นคนที่จะทำตัวนี้ได้
ประเมินสถานการณ์ได้อย่างที่น้องถามว่าตอนนั้นรู้ไหม
พบเหตุการณ์ต้องรู้ อืมค่ะ ต้องรู้แล้วว่าสถานการณ์ตัวนี้ไอ้คน
คนร้ายนี่มีอาวุธปืน ยิงคนขนาดนี้ยิงตั้งแต่สามศพแรก
แล้วมายิงสิบสองคนสถานการณ์ไม่ไม่ใช่เบาแล้ว มันหนักแน่แล้ว ค่ะ
เราจะต้องเตรียมยังไงจะรายงานผู้บัญชายังไง
ผู้บัญชาจะส่งหน่วยงานไหนมาสนับสนุนเนี่ยพบเหตุการณ์คือเรื่องเตรียมตำตัวนี้
ซึ่งก็คือจะจะเพิ่มลดอะไรเนี่ยคือต้องประเมินหน้างานเพราะว่า
ต้องหน้างานตอนนั้นต้องหน้างานเราไม่มันไม่เหมือนม็อบนี่
บอกเลยว่าจะมาแสนคน มาห้าหมื่นคนเราก็เตรียมสถานการณ์ได้
นี่มันไม่รู้มันยิงคนเรื่อยไงตอนนั้นเราสิบสองเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
แสดงว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปหมดและเราต้องมาศึกษาด้วย
ที่มายิงเพิ่มเนี่ย เพราะอะไร เพราะมันเห็นตำรวจเราหรือเปล่าวะ
หรือเราไปล้อมหรือมันเห็นสื่อมวลชนหรือเปล่า
อันนี้มันคนที่เป็นพบเหตุการณ์ต้องคิด
กำลังจะถามรองวิชัยอีกนิดเดียวค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยคนที่รับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เฉพาะหน้าเนี่ย
ต้องประเมินอย่างน้อยต้องประเมินให้ได้ระดับหนึ่งด้วยว่า
คือเป้าหมายเขาแค่ไหน ต้องต้อง
ควรใช้วิธีเจรจาไหมหรือถ้าจะเข้านะคะถ้าจะเข้าเข้าไปเมื่อไหร่
หรือแม้กระทั่งเฮ้ยเป้าหมายเขามันต้องประเมินแล้วว่าเขาจะใช้วิธีไหนอย่างนี้ใช่ไหม
เขาจะมีการเจรจาเขาไปเอาแม่มา
นี่แสดงเขาคิดแล้วว่าคนร้ายเอาตัวประกันไปแล้ว
มันจะต้องมีการเจรจาเขาถึงไปเอาแม่ขนแม่มาไง